คุณผู้ชมมาต่อเรื่องราวของผู้ชายวัยสี่สิบห้าปี
เขาพาเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ปีหนีออกจากบ้านไปตั้งแต่ช่วงก่อนปีใหม่
ตอนนี้ยังตามตัวไม่พบแต่ว่าจากข้อมูลของตาบอกว่า
สองคนนี้เขามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกันครับ
ตำรวจภูทรลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานีก็ออกมาเปิดเผยความคืบหน้าคดีพรากผู้เยาว์ครับ
หลังจากที่ยายของเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีนักเรียนชั้นมสองเข้าไปแจ้งความ
บอกว่านายมาโนธจงกะสิริอายุสี่สิบห้าปี
พาหลานสาวของเขาหนีหายไปตั้งแต่เดือนธันวาคมของปีที่ผ่านมา
สืบสวนก็เร่งติดตามตัวนายมาโนธยังไม่พบตัว
ล่าสุดออกเป็นหมายจับแล้วนะครับในข้อหาพาเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อการอนาจารย์
พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองและกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีนะครับ
โดยเด็กนั้นยินยอมซึ่งตอนนี้เนี่ย เขามีการแจกภาพนายมาโนธนะฮะไปทั่วสถานีทุกสถานีแล้วของสถานีตำรวจนะครับ
ด้านตาของเด็กหญิงบอกว่าทั้งคู่เนี่ยมาโนธกับหลานเนี่ยเขามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกัน
ยายก็เลยติดต่อให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเรียกมาโนธมาซิมาคุยมาเคลียร์เรื่องของค่าทำขวัญ
ตกลงกันเรียกไปห้าหมื่นบาทแต่มาโนธบอกว่าไม่มีเงินสุดท้ายก็ตกลงกันไม่ได้
ในช่วงนั้นนายมโนธก็ยังรับหลานสาวออกไปเที่ยวเหมือนเดิมมีความสัมพันธ์กันเหมือนเดิมครับ
กระทั่งช่วงคืนก่อนปีใหม่นายมาโนธได้พาหลานสาวไปค้างที่โรงแรมที่พักสักที่หนึ่งหนึ่งคืน
แล้วทั้งคู่ก็หายไปหลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่พัฒนาความมั่นคง เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุทัยธานี
ก็ลงพื้นที่เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะจากยายแล้วก็จากตาของเด็กด้วยนะครับ
โดยขอปิดเป็นความลับเพื่อเข้าไปสู่ขบวนการคุ้มครองเด็กต่อไปนะฮะ
เอาใครไปเจอตัวนายมาโนธก็ช่วยแจ้งบ่อแสเข้ามานะครับ